คุณผู้ชมครับชาวบ้านบุกไปชี้หน้าแล้วด่าใครรู้ไหม

ไปถึงสาราวัดเลยนะครับเพราะอะไร
คือไม่พอใจที่พระท่านไปโพสต์ด่าผู้ใหญ่บ้าน
นะฮะด่าครูด่ากรรมการวัดเขาบอกแตกแยกเละเทะกันหมดเลย

มึงออกไปอยู่ที่ไหนก็ออกไปเถอะ อย่ามาสร้างให้หมู่เก้าหมู่สิบก็แตกแยกกันเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดบ้านกระโดนครับตะบนภัยศาลอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ชาวบ้านไปชี้หน้าแล้วก็ไล่พระรูปหนึ่งอย่างดุเดือดแล้วนะไม่พอใจ
ที่พระรูปนี้เนี่ยคือชาวบ้านบอกมายุโยงปลุกปั่นสร้างความแตกแยกให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านฮะ
ทีมข่าวไปถามชาวบ้านนะครับบอกว่าคลิปนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะ
หลังปีใหม่นี่แหละนะครับชาวบ้านในหมู่บ้านไม่พอใจครับไม่พอใจใครพระมหาหนิงนะฮะ
ซึ่งเป็นพระลูกวัดที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่วัดได้ไม่ถึงสองพรรษาหลังจากเจ้าอาวาสคนเก่าเนี่ย
ท่านมรณภาพโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครนิมนต์มา พอมาอยู่ก็บอกว่าแหมวางตัววางอำนาจนะครับ
ในวัดนะฮะแล้วก็ยังมีพฤติกรรมโพสต์เฟซบุ๊กด่าผู้ใหญ่บ้านเพราะไม่พอใจ
ที่ไปสอบถามว่าท่านมาจากวัดไหนแล้วก็ขอใบสุทธิดูหน่อยนะครับ
คือจะส่งข้อมูลให้เจ้าคณะตำบลรับทราบตามระเบียบอะแล้วไปด่าโรงเรียนอีกว่าเปิดเครื่องเสียงนะ
กิจกรรมกีฬาสีเสียงดังไล่ตีเด็กนักเรียนที่จุดประทัดเล่นในโรงเรียนนะครับ
แล้วก็ท้าตีท้าต่อยกับบุรุษไปรษณีย์นะครับคณะกรรมการวัดทำอะไรก็ไม่ถูกใจไปซะหมด นะครับ
ยังไม่พออันนี้ชาวบ้านเขาอ้างนะคุณผู้ชมชาวบ้านเขาอ้างนะ
พอไปยุโยงปลุกปั่นชาวบ้านเนี่ยหมู่เก้ากับหมู่สิบโอ้โหแตกกันนะดิ
แต่กันที่ผ่านมาทุกคนก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขรักใคร่กันดีจนมาวันนี้เนี่ยแหละ
มาในช่วงจังหวะที่มันเป็นรอยต่อรอยต่อของการแตกคือ
ฝั่งนี้เลือกเบอร์หนึ่งญาติฉันฝั่งนี้เลือกเบอร์สองญาติกูอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
มันเหมือนว่า เพิ่งมาในช่วงนั้นแล้วฝั่งที่อาจจะไม่ชอบฝั่งนี้ไปพูดเป่าให้พระ
เหมือนว่าไขว้เขวแล้วก็จนหนูว่าเหมือนว่ามีคนยื่นดาบให้กัน
แล้วให้สองฝั่งมาสู้กัน กลายเป็นมามันเรื่องเล็กๆแต่พระโพสต์แบบ ใช้
ใช่ ทำให้ชาวบ้าน แตกแยกจริงไหม สับแบบ ใช่ ทีนี้ชาวบ้านเลยไม่เห็นพ้อง
เราต้องไปตามหาพระมหาหนิงบ้างล่ะก็ไปที่วัดเลยผู้สื่อข่าวไปที่วัดเลย
ไม่เจอครับไม่เจอพระมหาหนิงแล้วนะพอถามพระที่วัดบอก
ทราบไหมว่าท่านไปไหนนะครับก็บอกว่าเห็นขนข้าวของออกไปด้วยนะ
แต่ล่าสุดชาวบ้านบอกว่าวันนี้ เห็นพระมหาหนิงไปร่วมพิธีนะฮะ
เป็นงานเกษียณของผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวคงต้องรอความคืบหน้าอีกทีครับ